พี่วันอยู่บำรุงคนหนวดงามก่อน
พี่วันออกมาอีกทีผม

เพื่อไทยเคยโพสต์ประมาณอย่างนี้

ทำคุณงามความดีอะไรเอาไว้เหรอ

ใช่ตั้งคำถามว่าทำไมต้องไปบริจาคให้ลุงพลอะไรเยอะแยะขนาดนี้
ให้เงินลุงพลเงินข้าวของไหลมาเทมาเป็นน้ำเป็นท่า
อย่ามาเผือกอิจฉาเหรอ ด่าด่าสอสอพี่วันอยู่บำรุงนะ
จนกระทั่งพี่วันบอกว่าเออตอนนั้นยังไม่ได้พูดสักคำเลยว่าเขาเป็นผู้ต้องหาหรือไม่เป็นผู้ต้องหา
อย่าลืมโอนเงินช่วยประกันตัวลุงด้วยล่ะ
ฟาดมาฟาดกลับนะ พี่วันอยู่บำรุงฮะเออ
แล้วพี่วันตั้งข้อสังเกตจากเรื่องลุงพลข้ามไปที่เรื่องของการเมืองฮะ
ทิ้งท้ายสไตล์การเมืองเอาไว้สักนิดหนึ่งว่า
เอาล่ะจับลุงพลในวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่น้องชมพู่
หนึ่งมิถุนา เข้าใจเลยนะเข้าใจเลย
หากจับลุงพลเหมือนเป็นของขวัญให้คุณแม่น้องชมพู่เข้าใจ
แต่ทำไมต้องมาจับลุงพลในวันที่คนเขาสนใจการเมือง
เหมือนมีคนบางคนเนี่ยแหมส่งสัญญาณให้หรือเปล่า

กลบข่าวไหมประมาณนั้นนะพี่วันตั้งข้อสังเกตไว้ครับ